ด้านหลังเนี่ยหลานคลั่ง
มือถืออยู่ไหนตัวเองมีปืนชักปืน
ปั้งยิงใส่ตาตาตายเลยอะ

มึงอย่าหาเรื่องนะนี่มึงอย่าหาเรื่อง
โทรศัพท์ผมหายไปไหน มึงไป

ไม่มีมาเลยโทรศัพท์กูยังไม่เห็นเลย ตรงนั้นกูเห็นมึงไปยืนยืนเลย พ่อ ยิงเอ๊ะ โอ้โห

ไม่มีแล้วเป็นจังหวะที่เร็วมากเลยนะ
จังหวะแค่ตรงนี้นิดเดียวอะค่ะ
คือดูสิจังหวะนี้ล้วงแล้วก็แบบ
มันจับหาปืนแล้วนะมันจับหาปืนแล้วนะ
แล้วจังหวะนี้ ไม่ถึงสามวิอะ นี่ไง
แล้วยิงตาญาติญาติกรีดร้องด้วยความตกใจ

เนี่ย ใช่ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านวังโคนไผ่นะคะ จะขึ้นมอไซค์
ตำบลวังน้ำขาวอำเภอบ้านด่านลานหอยที่สุโขทัย
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้โอ้โหตาเสียชีวิตตรงนี้เลย
คนที่ทำตาเนี่ยคือหลานนายยศพัฒน์ปันเหมยอายุยี่สิบสี่ปี
เขามาถามหามือถืออย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้แหละ
แล้วยาดก็ยืนยันไงไม่มีใครเห็น
ยายก็ด่ายศพัฒน์ไปนะว่าอย่าหาเรื่องนะ
ยศพัฒน์โอ้โหโมโหมากอะค่ะ
ชักปืนยิงใส่ตาประดิษฐ์บุญเม่นอายุหกสิบแปดปี
เข้าตรงซี่โครงซ้ายตาล้มลงญาติก็ตกใจอะ
แล้วญาติที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นป่ะมีคนถือมีดอยู่อะ

คือเขาถือมีดพยายามที่จะแบบกันเชิงตั้งแต่แรกแล้ว
พยายามที่จะวิ่งไล่ตามแต่ก็ตามไม่ทัน
มีจังหวะคว่างไปด้วยนะแต่ไม่โดน
ญาติบอกแบบนี้ยศพัฒน์เนี่ยนะมันติดยามานานแล้ว
ตั้งแต่มหกอะมหกก็อายุสิบเจ็ดได้
ตอนนี้ยศพัฒน์ยี่สิบสี่ติดมาเจ็ดปีอย่างนี้หรอหกเจ็ดปีอะ
แล้วเคยคุ้มคลั่งเคยมีปากเสียงกับคนในบ้านหลายทีแล้ว
เฉพาะกับตาเพราะว่าเคยโดนตาไล่ออกจากบ้านคนนี้แหละ

ใช่วันที่เกิดเหตุหลานบุกมาที่บ้าน
แล้วก็มาถามหามือถือไงแล้วก็มาก่อเหตุยิงแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม
ว่าพอหลังจากเกิดเหตุเขาตามตัวยศพัฒน์กัน

คือพยายามที่จะพยายามที่จะแบบยศพัฒน์อยู่ไหน

กระเป๋าใบนี้เลยนี่ที่สะพายมา ถูกต้อง
เนี่ยยืนอยู่ในอู่ซ่อมรถโพสต์ตอนหนึ่งทุ่ม
แล้วตอนเช้าถึงมาอารวาสว่ามือถือหายเอ้า
ตอนทุ่มหนึ่งเช้ามาอารวาสแล้วจะมาโทษใครอะ
เออ บรรยากาศในงานศพนะคุณผู้ชม
เมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแหละ
ทุกคนเขายังทำใจไม่ได้ค่ะจู่หลานมาก่อเหตุมาฆ่าตาแบบนี้
อะ
บอกให้มาจับทำไมไม่มาจับ
ตำรวจอะรออะไรอะรอจะตาย
โอ้โหนี่ก็ลูกสาวตาประดิษฐ์อะเนอะ

ก็พี่คิดดูสิ พ่อฉันตาย ไม่รู้จะเจ็บหัวใจไหนดี
พ่อฉันตายเพราะฝีมือลูกฉันเป็นคนฆ่าพ่อฉันเอง
แล้วเนี่ยที่แม่บอกทำไมไม่มาจับ
คือหมายความว่าทำไมตำรวจไม่มาจับลูก

แล้วปล่อยให้พ่อฉันตายเพราะว่าหลานฆ่าตาแล้วไง
บอกว่าลูกฉันน่ะหลอนยามาหลายปีแล้ว
คนในบ้านหมดหนทางไม่รู้จะทำยังไง
มันก็ติดใหม่อีกติดยาใหม่อีก
อารวาสใส่คนในครอบครัวตากับยายเนี่ยโดน
แต่สิ่งที่แม่ยศพัฒน์ปวดใจมากที่สุดคืออะไร
ตอนนั้นน่ะ แม่ยศพัฒน์บอกว่าฉันน่ะก็อยู่ด้วย
แต่กลายเป็นว่าฉันเนี่ยไม่สามารถช่วยพ่อฉันได้เลย
เพราะว่าถูกลูกนั่นเอาปืนยิง
สุดท้ายแม่บอกว่าอยากให้ยศพัฒน์มามอบตัวนะ
เพราะว่ายศพัฒน์เขาหนีไปใช่ไหม
ทีนี้คุณผู้ชมความเคลื่อนไหวเรื่องนี้

ตำรวจสพบ้านด่านลานหอยนะตามจับตัวได้แล้วนี่

ต้องกดตัวกับพื้นไว้แล้วเจอของกลางอะไรบ้างอะที่ยศพัฒน์อะ
เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุขนาดจุดสามแปดค่ะ
ขอดูตอนที่ควบคุมตัวยศพัฒน์หน่อยค่ะ ตอนนี้ได้ตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ

ค่ะนี่จับได้ห่างจากบ้านแปดโลนะ

แล้วตอนที่เห็นตำรวจก็จะรีบบิดเลย

ปรากฏว่ายศพัฒน์เสียหลักล้มข้างทาง

สอบกันแล้วก็พูดจาแบบวกไปวนมา

ก็ต้องโดนเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อไปด้วยนะคะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้โหดจริงเลย